เอามาต่อกันที่เรื่องดีกันบ้างค่ะ
ของขวัญเนี่ยโอ้โหบ้านกำลังแย่เนอะ
แต่สาวคนนี้กำลังดีเลยทีเดียวค่ะจ๊ะอาสยาม
นักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นก็จริงแต่ว่าทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ตลอดเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดนี้เลยทำบ้านหลังใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่อ่างทองค่ะ
ได้เลิกดีนะคะคุณขาจ๊ะอาสยามถือเลิกงามยามดี
ทำพิธียกเสาเอกเสาโทบ้านหลังใหม่ที่บ้านเกิดในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ
งานนี้ได้คุณพ่อของเธอเป็นผู้ทำพิธีด้วย
ส่วนคุณแม่ไม่นั่งเฉยนะคะทำอะไรรู้ไหมคุณ

โอ้ย

คุณแม่แล้วก็ครอบครัวบอกเลยว่าตื่นเต้นกับความกระตันยูของลูกสาวอีกแล้ว
แล้วแววมาว่านะคุณจ๊ะเนี่ยทุ่มงบกว่าสิบล้านเลยบ้านหลังนี้นะคุณ
เนื้อที่กว่าห้าร้อยตารางวาที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านเดิมสักเท่าไหร่
เนรมิตบ้านใหม่นี่ไม่ใช่หลังที่สองนะ
หลังที่สามแล้วให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย

และแม้ว่างานนี้จะไร้เงาหวานใจนักร้องลูกทุ่งรุ่นพี่

พื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์แถมได้ของดิบของดีกลับมาด้วย
เป็นผ้ายันเพื่อนำไปผูกกับสาวเอกสาวโท
เสริมสิริมงคลให้กับบ้านของเธอนั่นเองค่ะ